แล้วก็เตรียมฟ้องกลับด้วยมันมีหลายประเด็นนะฮะเรื่องของการขอหมายจับนะฮะ
ขอหมายจับตำรวจแปดนายที่อยู่ใกล้ตัวทางรองโจ๊กนะฮะ
ไม่มีการระบุยศระบุตำแหน่งรวมทั้งการขอหมายค้นในวันที่เกิดเหตุ

รายละเอียดเป็นอย่างนี้นะครับที่สโมสรตำรวจเนี่ย
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าให้ทางนายอนัญชัยชัยเดชนะครับเป็นทนายความส่วนตัว
ในการยื่นคำร้องขอสารไต่สวนการละเมิดอำนาจของศาลอาญากรุงเทพใต้
ในการขอออกหมายจับและการขอออกหมายค้นของชุดปฏิบัติการ
กรณีที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาก็คือวันจันทร์นี่นะฮะ
แล้วก็ย้ำว่าเป็นการขอหมายที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
การขอหมายจับเนี่ยมันไม่ได้บอกยศบอกตำแหน่ง
ของนายตำรวจทั้งแปดนายขณะที่การขอหมายค้นจากศาลอาญาตรงรัชดาเนี่ยนะครับ
เพื่อค้นบ้านพักย่านวิภาวดีรังสิตซอยหกสิบนั้น
ก็ไม่มีการแจ้งศาลครับว่าเป็นที่พักของรองผบตร.
โดยอ้างว่า เจ้าของบ้านทั้งห้าหลังเนี่ยมีพลเรือนเป็นเจ้าของนะครับ
ซึ่งปรากฏชื่อก็เป็นพลเรือนจริงนะครับแต่ว่าแหมทางรองโจ๊กอยู่นะครับ
ดังนั้นตนจึงมองว่าเป็นลักษณะการแบ่งงานกันทำ
มีพฤติการร่วมกันปกปิดข้อเท็จจริงต่อศาลจากการขอหมายค้นและหมายจับดังกล่าวนะฮะ
มีเสียงทางรองโจ๊กให้ฟังครับ อยู่ๆคุณนึกจะไปค้นบ้านใครคุณจะไปค้นเขาโดยคุณไม่มีข้อหา มันค้นไม่ได้ เข้าใจไหมอยู่ๆจะไปออกหมายค้นบ้านผม
ที่ไม่มีข้อหามันก็ค้นไม่ได้สารก็ไม่ออกให้ก็เลยต้องออกว่าออกหมายค้นเพื่อต้องการจับกลุ่มผู้ต้องหา
เพราะรู้อยู่แล้วว่าอันนี้มันคือบ้านผมถูกไหมครับนะ
ก็เลยมาออกหมายจับเพื่อจะมาจับตัวบุคคลตามหมายจับที่บ้านผม
แน่นอนอันนี้ผมพูดตะกาก็จะเห็นนะครับ
คือเรื่องนี้ผมจะชี้ให้ฟังว่าเป็นการแบ่งงานกันทำ นะเป็นตัวเป็นตัวการร่วมนะครับ
เป็นการปกปิดข้อเท็จจริงให้ศาลนะครับ เมื่อวานเนี้ย ทางคุณอัจฉริยะได้บอกใช่ไหมฮะว่าอ้าวเฮียแตมกับภรรยาเนี่ยไม่ใช่ญาติ ทางรองโจ๊กนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางรองโจ๊กก็บอกว่ารู้จักกับเฮียแตม อืม อืม อ่า
และครอบครัวมาตั้งแต่สมัยที่ทางรองโจ๊กได้เป็นสารวัตรครับแต่นับถือกันเป็นญาติผู้ใหญ่ ส่วนบ้านพักห้าหลังเนี่ยก็มีการเช่าต่อจากเฮียแตมซึ่งเฮียแตมบอกว่ามีบ้านอยู่ในหมู่บ้านดังกล่าว อ่าค่ะ
ว่าอยู่ใกล้แฟลตวิภาวดีก็เลยขอเช่าครับ
ในราคา ห้าหมื่น บาทจำนวนสองหลัง แต่ว่าน้ำไฟจ่ายเองนะอืม
ขณะที่อีกสามหลังครับ แบ่งเป็นสองหลังไว้เก็บของไม่มีใครนอน
แล้วก็อีกหลังว่างไว้พอพ่อป่วยหนักก็ให้พ่อมาอยู่ที่นี่แทน
พอพ่อเสียชีวิตปุ๊บบ้านนั้นก็ว่างพอดี
สรุปแล้วก็คือว่าห้าหลังใช้จริงๆเนี่ยสองหลังนะในการอยู่อาศัย
ส่วนลูกน้องครับที่ได้ประกันตัวทั้งแปดนายโทรศัพท์มาพูดคุย
แล้วก็ขอโทษที่ทำให้ตนเดือดร้อนไปด้วยแต่ก็
ไม่ได้มีการตำหนินะครับคือบางอย่างมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
อันไหนที่เขาไม่ผิดเราก็ต้องดูแลอันไหนผิดเขาก็ต้องไปพิสูจน์ตัวเอง
ทางรองโจ๊กทิ้งท้ายครับคุณผู้ชมครับย้ำว่ารู้นะว่าใครเป็นคนสั่งการ
แต่ว่าตนเนี่ยไม่อยากจะทุบหม้อข้าวตัวเองไม่อยากให้ลูกน้องที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ
เขาเข้ามาเขาเข้ามาในในปัญหาเรื่องนี้นะครับถ้าเกิดทุบหม้อข้าวตัวเองเนี่ย
ตายทั้งสตชนะฮะคือคงตายทั้งสำนักงานตำรวจแห่ง
นี้ก็เป็นประโยคร้อนแรงเลยนะคะ วลีแห่งวันนะครับตนถึงไม่เปิดรายละเอียดทั้งหมดเพราะแบบนี้แหละ
อะนะครับฟังเสียงอีกนิดหนึ่งฮะ

รู้ว่าเฮ้ยเส้นทางงานเงินของคุณเนี่ยมันไปถึงใคร นะวันนี้ผมมีเยอะ
นะครับนะว่าเส้นทางเงินเนี่ยมันไปถึงใครเป็นหลายร้อยอะ นะครับ
แต่ถ้าผมเอาคืนผมต้องไปเปิดตรงนั้น โทษ นะฮะพอรอง โจ๊กพูดแบบนี้ โอ้โหค่ะ
เนี่ยผมว่าประชาชนหลายคนเนี่ยอยากได้ยิน ใช่ใช่ตายทั้งสองต่อ หูผึ่งเลย
มีอะไรเหรออะไรนะคะ นะครับ

บอกว่าได้รับมอบหมายให้ดูแลสองส่วนนะครับ
คือดูแลเรื่องของกรณีที่มีบุคคลไม่หวังดีมากันแกล้ง
แล้วก็อันที่สองคือเรื่องของการค้นบ้านพัก
แล้วก็ยังมีเรื่องของผู้ใต้บังคับบัญชาที่โดนออกหมายจับอีกแปดคน
ต้องมาดูกันว่าส่วนไหนมันมีพิรุษ
แต่ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่ามีความผิดก็ว่าไปตามผิด
จะไม่ปกป้องคนผิดแน่นอนคือถ้าลูกน้องของทางรองโจ๊กไปทำ

พร้อมทั้งบอกว่าจะมีการตั้งวอรูมครับ
ทีมทนายความเนี่ยนะฮะเซ็ตขึ้นมาเลย
แล้วก็ดูการให้สัมภาษณ์ของแต่ละบุคคลผ่านสื่อ
รวมทั้งดูประเด็นต่างทั้งระบบ
ถ้าพบว่าใครที่พาดพิงก็จะมาพิจารณาว่า
ไปฟังเสียงทางทนายอนันต์ชัยครับ
ไม่หนักใจครับเพราะว่าไม่หนักใจอีกอย่างหนึ่งเนี่ย

ครับเราจะจัดทีมทนายขึ้นมา ทั้งหมดเลยคือ ช่วงนี้เนี่ย
เป็นช่วงที่กำลังจะแต่งตั้งพบตร ทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่เกิด
แล้วมันมาเกิดในช่วงนี้พอดี เด็กอนุบาลก็คงจะรู้มั้ง
ผมว่านักข่าวทุกคนนะฮะ รู้ ประชาชนรู้ไม่ใช่ไม่รู้
นะครับอย่ามาพูดว่ามันเป็น เรื่องจริง
เกิดตอนนี้พอดีครับอยู่อยู่เนี่ยคุณไปค้นบ้านท่านเนี่ย
คุณไม่รู้เหรอเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาคุณไม่รู้ว่าเป็นบ้านของใคร
มันเป็นไปได้เลยครับ อ่าเพราะฉะนั้นจากนี้ไปก็จะเป็น
อีกมุมหนึ่งนะคะเป็นการต่อสู้ของทางรองโจ๊กในเรื่องที่ถูกค้นบ้าน